คุณผู้ชมอรุณสวัสดิ์จากเกาะผ้าบ้านปากเกาะนะคะ
อยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะอากาศดีแบบนี้ต้อนรับคุณผู้ชมยามเช้านะคะ
รุณสวัสดิ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะตอนนี้อยู่ท่ามกลางทะเลนะคะ
หาดทรายสวยงามแบบนี้แหมมีความสุขจริงแล้วต้องบอกว่า
ในช่วงวันนี้จนถึงวันเสาร์เนี่ยยังพอท่องเที่ยวกันได้ค่ะ
แต่ถ้าใครจะไปเที่ยวทะเลในวันอาทิตย์เนี่ยต้องคิดหน่อยนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกลงมาได้เหมือนกัน
ตรวจสอบข้อมูลเป็นการคาดการณ์กันหน่อยว่า
ทำไมช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ
ปัจจัยกันก่อนนะคะอากาศจะเปลี่ยนแปลงอากาศแปรปรวนเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ
อย่างเช่นณเวลานี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีความร้อนปกคลุมอยู่ก็คือ
ความกดอากาศต่ำนะคะแต่ขณะเดียวกันมีลมใต้คือลมทะเลค่ะ
หอบเอาความชื้นมาขณะเดียวกันนะคะจะมีลมหนาวก็คือพื้นที่สีฟ้าฟ้านะคะ
แผ่ลงมากดทับลงมาเรื่อยทำให้อากาศเย็นอากาศร้อนและความชื้นรวมทั้งลมมาเจอกัน
เกิดการเสียสีก่อเป็นเมฆฝนและทำให้เกิดฝนตกลงมานั่นเองนะคะ
ส่วนนี้คือโมเดลที่จำลองทิศทางลมแล้วก็เวลาที่เกิดฝนตก
มาดูกันให้ชัดเพื่อการวางแผนการเดินทางการท่องเที่ยวกันดีกว่า
มีนาคมวันอาทิตย์นี้นะคะฝนจะเริ่มก่อตัวมาตั้งแต่แถบภาคอีสานค่ะ
คือนับจากอุบลราชธานีมุกดาหารบึงกาลสกลนครไล่มาเป็นแถบมาโดยพร้อมเพลียงกันเลยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเนี่ยเห็นภาพอย่างนี้แล้วต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดี
ใครจะออกเดินทางไปที่ไหนหรือว่าจะทำการเกษตรอะไรก็อาจจะต้องปรับตัวกันด้วยนะคะ
ส่วนวันที่ยี่สิบสองเนี่ยค่อนข้างถือว่าหนักเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าฝนเนี่ยจะกินพื้นที่ภาคกลาง
กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกันค่อนข้างตกหนักพอสมควรนะคะ
แล้วก็สีแดงเข้มนั้นก็คือพื้นที่จังหวัดระยองชนบุรีก็เตรียมพร้อมรับมือ
รวมถึงภาคใต้ตอนบนกันด้วยนะคะแต่สำหรับในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ยังพอไปเที่ยวทะเลได้
วันนี้เราอยากจะแนะนำอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ไปกันที่นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะหาดทรายสวยท้องฟ้าใสนะคะ
แล้วก็เรียกว่ามีวิวแบบนี้ให้เราได้มาท่องเที่ยวกัน
ที่นี่คือทะเลแหวกสองหรือว่าที่เกาะผักเบี้ยนั่นเองนะคะ
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติธานโบกขอรณีจังหวัดกระบี
ช่วงที่น้ำทะเลลดเนี่ยก็จะเห็นทะเลแหวกเกิดเป็นหาดทรายเชื่อมต่อระหว่างสองเกาะค่ะ
สามารถเดินข้ามถึงกันได้สบายลักษณะคล้ายกับทะเลแหวกที่เกาะหม้อเกาะไก่
แต่ว่าระยะทางจะสั้นกว่านั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเตือนกันหน่อยแล้วกัน
สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังนะคะที่จังหวัดสงขลา
ช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนจัดมีคำเตือนไปถึงเกษตรกรที่เลี้ยงปลากระพงในกระชังค่ะ
ให้ระวังปลาจะตายยกกระชังเนื่องจากสภาพอากาศร้อนโดยลักษณะทั่วไปของหน้าร้อนนี้
ระดับน้ำจะลดต่ำกว่าปกติฉะนั้นนะคะก็ต้องหมั่นทำความสะอาดกระชัง
จำกัดปริมาณอาหารอาจจะให้เป็นวันเว้นวันเพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียและทยอยจับปลาขายบ่อยค่ะ
ก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องปลาตายได้เรียกว่าป้องกันเอาไว้ก่อน
ปรับตัวจะได้ไม่ขาดทุนในภายหลังนั่นเองนะคะในช่วงที่โควิดซาแบบนี้
หลายคนก็อยากจะไปท่องเที่ยวยิ่งใกล้กับหน้าร้อนช่วงสงกรานแบบนี้แล้วนะคะ
อยากจะไปพักผ่อนกันก็สามารถที่จะไปกันได้แต่ว่าตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะ
วิวสวยแบบนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันและอย่าลืมติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่